งานนี้นะคะหนุ่มโอ้เขาออกมาชี้แจงถึงกรณีที่
เป็นแผลที่บริเวณแขนข้างขวา
พร้อมกับเผยอีกด้วยว่าตอนนี้มีสาวคนสนิทอย่างจันจิจันจิรา
นั้นคอยเป็นห่วงเป็นยายอยู่อย่างใกล้ชิดค่ะ

แต่ก็ทำเอาแฟนตกใจค่ะเมื่อเห็นว่าแขนของพระเอกหนุ่ม
มาริโอเมาเลอร์นั้นมีรอยแผล
โดยเจ้าตัวเผยว่าเป็นแผลที่เกิดจากอุบัติเหตุเล็กน้อย
ครั้งที่เติมลมรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
ซึ่งก็ยังไม่หายสักทีเพราะว่าต้องถอดแล้วก็ใส่เสื้อผ้าอยู่โดยตลอด
ซึ่งพระเอกหนุ่มก็ไม่หวั่นค่ะว่าจะเป็นแผลเป็นนะคะ
โดยมีสาวคนสนิทอย่างจันจิจันจิรา
เป็นห่วงเป็นยายอยู่ใกล้ชิดค่ะ
พร้อมกับเผยถึงความสัมพันธ์ในตอนนี้ว่าก็เป็นปกติ
มีการพูดคุยคอมเมนต์ในอินสตาแกรมกันเป็นปกติอยู่แล้วด้วยค่ะ
มือมีแผลครับพอดีผม

ไปโดนอะไร เกี่ยวกับมอไซค์อะไรหรือเปล่า เติมลม
ไม่ล้มไม่ล้มผมก็เปลี่ยนเสื้อทุกวันนะฮะ
ไม่กลัวครับมันมียาทาได้มีใครเป็นห่วงมีครับ
ครับ โอ้มีหลายจุด ไม่ ใช่อักษรย่อจอจาน

ดูอารมณ์ดีเนาะ อารมณ์ดีพี่อากาศเย็นขนาดนี้
ไม่เกี่ยวกับว่าหัวใจชมพูอะไรอย่างเงี้ยไม่สน
ไม่ใช่ครับก็มีบ้างพี่ก็ต้องมีคอมเมนต์กันบ้างนิดหน่อย
ก็ปกติครับคนคุยกันครับ คบกันเดี๋ยวขอคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ

นอกจากนี้นักแสดงหนุ่มลูกครึ่งยังเผยว่า
ปลื้มใจไม่น้อยค่ะที่ติดหนึ่งในห้าของดารา
ผู้ที่ใช้ภาษาอังกฤษดีเยี่ยมจากนิดาโพ
ซึ่งมาริโอก็ถ่อมตัวค่ะว่าเป็นเพราะว่ามีคุณพ่อที่เป็นชาวต่างชาติ
จึงทำให้มีโอกาสได้ฝึกฝนเรื่องภาษาค่ะ
ขอบคุณนะครับก็ต้องขอบคุณพ่อผมเองครับ

ส่วนใหญ่ผมจะพูดเวลาไปต่างประเทศหรือก็

ภูมิใจครับก็ภูมิใจที่เป็นคนไทยด้วย
ก็ภูมิใจที่มีพ่อเป็นฝรั่งด้วยแล้วก็
เราก็ได้ได้พูดได้ครับ